ไปดูท่าทีของพลังประชารัฐกันหน่อยนะคะ

แต่อย่างที่บอกมาด้วยสีหน้าท่าทางที่ค่อนข้างจะยิ้มแย้มไม่เคร่งเครียดนะคะ
นักข่าวถามก่อนเลยว่า

ไม่ใช่ไม่ต้องอันนั้นสื่อถามว่าเป็นไงบ้าง

แต่คำถามนี้บังเอิญอาจจะรีบไม่ทันได้ตอบนะคะ
ล้อมหน้าล้อมหลังเลยแหละตั้งแต่ลงจากรถเนี่ย

พลเอกประวิทย์มาร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารพักนะคะ
ก็บอกก็คุยกับพลเอกประยุทธ์แล้วล่ะว่าสบายดีไหม
ถามพลเอกประวิทย์พลเอกประวิทย์บอกไม่ได้เครียดนะกับผลเลือกตั้ง
ลองของสภาก็แล้วกัน และไม่ขอตอบประเด็นเป็นผู้นำฝ่ายค้านเพราะคะแนนพรรคไม่ถึงพลเอกประวิตรบอกแบบนี้นะคะ ส่วนร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
ว่าที่สสพยาวเขตหนึ่งพักพลังประชารัฐ

แล้วก็ตอบคำถามประเด็นการจัดตั้งพรรคร่วมรัฐบาลของก้าวไกล
ร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่าก็เมื่อประชาชนไว้ใจก้าวไกล
ก็ต้องรอดูแหละว่าจะประสานรวบรวมเสียงได้ตามที่สวกำหนดไหม
เพราะมารยาททางการเมืองเนี่ยก็ต้องให้พักอันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาล
ซึ่งต้องรวบรวมสอสอให้ได้มากที่สุดก่อน
ผลักภาระให้สวอย่างเดียวมันก็คงจะไม่ได้ละมั้ง
ในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องของสภาสองสภา นะครับ ซึ่งมันจำเป็นไหมที่ที่ท่านนายกท่านจะลาออก ผมว่าเราเป็นนักการเมืองนะครับ เราต้องยอมรับว่า ความเป็นจริงสังคมเป็นยังไง แล้วเมื่อ ความเป็นจริงสังคมเสร็จแล้วเนี่ยในสภาต้องมานั่งคุยแล้ว สภาต้องจบในสภาไม่ใช่ไม่ใช่ปล่อยให้ปัญหาสังคม นักข่าวก็ถามว่าแล้ว
ทำงานร่วมกับพรรคอื่นๆได้ไหมอย่างเช่นรวมไทยสร้างชาติของลุงตู่เพราะเขาเคยมีประเด็นกันใช่ไหม ที่เขาออกจากพรรคมา เขาบอกเขาว่าทำงานตามเสียงของพี่น้องประชาชนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะพรรคไหนก็ทำงานร่วมกันได้ทั้งหมดค่ะอาครับๆ อืม